คู่กัดสะบัดข่าว

มาทุกทีนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ

อันนี้ล่วงหน้าเลยเหรอคะ อยากให้ถึงเร็วๆ

วันนี้มันยังวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดอยู่เลย ยังมีเวลาอีกแป๊บเดียว
บอกไว้ก่อนลูกนะเพราะอะไรเออใช่พี่ดาวในปีนี้
พี่ดาวจะเจอกับคุณผู้ชมเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมในรอบปีนี้ ใช่ใช่
ปีหน้าก็เจอกันใหม่วันที่สองมกราอืม
เผลอมันก็แป๊บเดียวเหมือนกันเนาะ เร็วมากเลยเนาะ แป๊บเดียว
เร็วมากแป๊บเดียวเองนะและที่สำคัญเห็นบอกว่าหลายหน่วยงานภาครัฐ
เขาเตรียมออกแคมเปญซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่
ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ เยี่ยมเลยค่ะ
ก็ปีหน้าเนี่ยเขามีมากมายหลายกิจกรรมหนึ่งในนั้นนะครับเขาบอกว่าใครที่ชอบบิน
เป็นนกบินมีกระด้งไหมบินมีกระด้งไหม
เพราะผมชอบบินอย่างนี้ เอาแต่อย่างนี้ละกันหมายถึงว่าคุณผู้ชมที่มักจะเดินทางด้วยกันขึ้นเครื่องบิน
เขาบอกว่ามีข่าวดีมาบอกก็คือจะลดค่าตัวเครื่องบินครับ
ข่าวดี ดีสิครับอะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยอ่าบอกเลยการท่องเที่ยวเราจะกลับมาแล้ว
เพราะว่าจะมีส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินให้นะครับหลังจากที่ครม.เขาอนุมัติขยายมาตรการในการลดภาษีสรรพสามิต
เพื่อช่วยลดต้นทุนของสายการบินและส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้มันฟื้นตัวโดยเร็วครับ
ทางสมาคมสายการบินแห่งประเทศไทยนะฮะก็ขานรับนโยบายร่วมกันจัดโปรโมชั่นบินสุดคุ้มรับส่วนลดสูงสุด
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเส้นทางภายในประเทศ โอ้โห

ทั้งโปรโมชั่นเจ็ดสายการบินจะเริ่มต้นในเดือนมกราคมก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าแต่ละสายการบินเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรนะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพนะฮะก็ต้องรู้เหมือนกันสำหรับผู้ที่ใช้บัตรทองของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.
เอางี้ละกันในกรุงเทพกันก่อนในพื้นที่กทมนะฮะหากเจ็บป่วยสี่สิบสองกลุ่มโรคและอาการตามประกาศของสปสชอย่างเช่นข้อเสื่อม
อันนี้ผมเป็นแล้ว วิงเวียนบ้างบางที ตาแดงถ้าหากนอนน้อยแล้วมีการจวดจวดมานิดหนึ่ง แต่อย่างเดียวที่ยังไม่เป็นคืออาหารเป็นพิษ ค่ะ เออ อ๋อ
ก็จะกินอะไรก็ระวังเดี๋ยวอาจจะเป็น ก็ยังท้องแข็งแรงอยู่ นี่ขนาดเป็นคนกินไม่เลือกนะ
แต่อาการที่คุณเป็นค่อนข้างเยอะถ้าหากเป็นขึ้นมาทำไงคะ
ก็สามารถใช้สิทธิ์รักษาการแพทย์ทางไกลแบบผู้ป่วยนอกได้ถามว่าทำไงอะเดี๋ยวนี้มันยุคดิจิทัลแล้ว
ก็สามารถ ใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันด้านสุขภาพดิจิทัลทั้ง สี่ แอป
แต่ละแอปมีอะไรบ้างอะเคยได้ยินบ้างไหมอันนี้ผมไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ

เออเอาจริงแต่ละชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นหูนะ
ไปลองเสิร์ชดูคุณผู้ชมครับเพราะว่าเขาจะเริ่มให้บริการนำร่องสองแอปไปก่อน
กำลังจะ ใช่ไหม คนละอย่างนะ อันนี้ แอปพลิเคชันกับซีรีส์ Netflix คนละเรื่องนะ ใน Netflix

เขาบอกว่าเพิ่งให้บริการเมื่อวานถูกไหมมันก็ไม่น่าแปลกที่พวกเราอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินกัน
ก็ไปลองหาดูได้นะครับเขาบอกว่าแอปต่างพวกนี้
เขาจะมีบริการส่งยาให้ถึงบ้านเลยนะฮะผมว่ามันน่าจะเป็นมิติใหม่ของการหาหมอจริง
หาหมอผ่านแอปพลิเคชันมันอาจจะมีการวีดีโอคอลวีดีโอคอลแล้วก็ยังไงต่อล่ะ
ถามอากงอาการแล้วก็จ่ายยาแบบออนไลน์
ถูกหรือเดี๋ยวนี้ก็ไปรับยาที่ร้านขายยาได้ทุกอย่างแบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ก็ดีนะไม่เสียเวลานะบางคนอาจจะเป็นโรคที่ไม่ได้เป็นมากเป็นหวัด
ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปคลินิกหรือว่าไปโรงพยาบาลนะคะ

ทันสมัยแบบนี้ก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะคะ
มาดูเรื่องราวที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะ
เพราะว่านักดนตรีช่วงนี้งานชุกหน่อยถูกไหมไปเล่นดนตรีตามงานต่างยามค่ำคืน
อย่างคุณหมูวัยวิทย์เป็นศิลปินเพื่อชีวิตคนหนึ่งที่ก็ไปร้องเพลงโอ้โหแฟนคลับเพียบ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีหนุ่มคนหนึ่งที่ค่อนข้างเหมือนจะเมาอะค่ะ

คราวนี้กาดเขาก็จะมาจับตัวไปถูกไหมสร้างความเดือดร้อน
ระหว่างนั้นล่ะค่ะเขาวิ่งขึ้นมาบนเวทีแล้วไปสะดุดขาไมค์ล้มไมค์ไปกระแทกปากนักร้องปากแตกเลย
ผมก็แตกพรุ่งนี้ผมต้องมาเล่นสุรินทร์อีก

จบเลยพอเลยเพราะปากแตกร้องไม่ไหวแล้วอะ
พรุ่งนี้ก็ต้องไปร้องต่ออีกที่หนึ่ง

ดูคนฟังจะเซ็งไหม คนคนเดียวอะ โอ้เซ็งแน่แน่ล่ะครับ
มาทำให้งานที่เขากำลังสนุกเนี่ยต้องจบลงแบบนี้เลยนะคะ
ที่เซ็งหนักก็คือนักร้องนี่แหละเห็นเขาบาดเจ็บด้วยนะ
ถูกค่ะคือเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่งานแสดงดนตรีที่จังหวัดบุรีรำ
ศิลปินก็คือคุณหมูวัยวิทย์หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือนายไพรวิทย์ศูนย์นาค
หลายคนที่อาจจะไม่ได้ฟังเพื่อชีวิตอาจจะไม่ได้คุ้นเคยนัก
ครับมีเพลงฮิตฮิตฮอตฮอตมากมาย
ชื่อเพลงกระดังงาเกรียมไฟกระดาษคำตอบมีชีวิตเพื่อคนอื่น

ถูกต้องแล้วค่ะคือผลงานเขาเนี่ยนะโอ้โหภัยเลาะทีเดียว
เขาก็เลยเนี่ยออกเดินสายไปแสดงทั่วประเทศนะคะ
แต่ว่าพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็เสียบรรยากาศเหมือนกัน
ก็ถือเป็นว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้จัดงานแล้วกันนะ
ก็อาจจะต้องมีกาดมีเจ้าที่คอยดูแล
ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่
เห็นเขาบอกว่าเขาก็โพสต์เฟซบุ๊คแล้วนะตัวนักร้องเอง
บอกว่าเอาจริงก็ไม่ได้โกรธเครื่องอะไร
กับคนที่กระโดดขึ้นมาบนเวที
แล้วก็ขอร้องด้วยมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย
ที่อยู่ในวันนั้นน่ะนะอย่าไปโกรธผู้ชายคนนั้น

ก็คืออย่าให้มีการมีปัญหากัน

เพราะว่าเห็นไหมมีคนขึ้นแคปชั่น
มีคลิปตอน ขึ้นมาไหม
คือกำลังจะไปตามหานะว่าคนที่ทำให้ไมค์โดนผาก อยู่ไหน
ถือว่าจบแล้วก็จบกันนะคะนักดนตรีก็ไม่ได้ติดใจเอาความ
แค่ว่าครั้งหน้าระวังอย่าให้เกิดแบบนี้อีกละกันดีกว่า

อ่าทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่
เพราะความรักทำได้ทุกอย่าง แฟนเนี่ยกำลังจะถูกตำรวจตรวจค้นยาบ้า
ตัวเธอเนี่ยรู้อยู่แก่ใจว่าแฟนมียาบ้าอยู่ในครอบครอง
ทานโทษนะคะเอายาบ้าของแฟนโอ้โห
ยัดใส่ช่องคลอดตัวเอง โอ้โหเพราะรักจึงยอมทุกอย่าง

เอาแต่ถามว่าตำรวจรู้ไหมตำรวจก็รู้สิคะเอาไปดูค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
เสียดายไม่มีเสียงตอนช่วงที่เข้าไปจับกลุ่มได้
มีแต่เป็นภาพนิ่งอย่างเงี้ย เออรวมถึงภาพช่วงที่
เอายาบ้ามาเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ช่วงที่เข้าไปจับกลุ่มกันและมีการถามพูดคุยกันเนี่ย นี่
ไม่มีประโยคเด็ดให้ฟังแต่ตำรวจเขาบอกว่า ว่า
ผู้ชายเนี่ยที่เป็นแฟนหันไปถามแฟนผู้หญิงที่เอายาบ้า
อุตส่าห์เอายาบ้ายัดใส่ช่องคลอดให้ว่า เออ
อ้วน เอา ปัดเฉย อ้วนไปเอามาจากไหนเนี่ย เฮ้ย
ปัดเฉยเลย อ๋อเหรอ ผู้หญิงเขาอุตส่าห์ช่วย
อ้วนอ้วนไปเอามาจากไหนเนี่ยว่าอย่างนั้น
จะรักอยู่ไหมล่ะเจออย่างนี้ถามคำ
เป็นหน้าที่ของเขาแล้วเขาจะรักกันต่อหรือว่าจะทำยังไงต่อไปเนี่ยนะคะ
เขาลงไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายมีสี่จุดด้วยกันนะ
ของสามตำบลในอำเภอบ้านแฮดขอนแก่นเนี่ยไปจับกลุ่มตัวในเทพ
นภาผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ได้หนึ่งรายนะคะ
ขณะที่เขาจับกลุ่มนางสาวอุไรรัฐแฟนเนี่ย
มีพิรุษบอกคุณตำรวจคุณตำรวจ
อุ้ยปวดอื้อไม่ไหว ต้อง ต้องเข้าเดี๋ยวนี้ต้องเข้าเดี๋ยวนี้ จะเข้าห้องน้ำ
ตำรวจและฝ่ายปกครองเขาก็ไม่เชื่อ
เขาก็เลยส่งประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงที่เป็นผู้หญิงเดินตามไป
อ่าฮะ และในช่วงที่เดินตามไปและเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
หลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเค้นถามเลย
เออ ถามนู่นถามนี่ถามนั่นถามจนยอมรับสารภาพว่า
มียาบ้าอยู่ในช่องคลอด แล้วก็ดึงยาบ้าออกมาจากช่องคลอด โอ้โห โอ้โห
ถุงถุงละสองร้อยเมตร ถุงละสองร้อยเมตร โอ้โห
ที่ดูนี่คือแค่ตัวอย่างเท่านั้น
อันนี้คืออีกหนึ่งส่วนที่เขาแบ่งไว้ในถุงซิปล็อกสองเม็ด
เขาแบ่งไว้ไงยังไม่แน่ใจว่าแบ่งไว้เสพหรือแบ่งไว้ขายอะไรยังไงนะ
แต่มีเล็กเนี่ยแล้วก็มีใหญ่ด้วย
ดูแต่เล็กไปไม่ต้องไปดูใหญ่หรอก

เขาบอกว่าก็ปกปิดของกลางให้แฟนนุ่มนั่นแหละรักมาก
อืม ก็เลยเอายัดเข้าไปเลย รักผิดทางนะคะ

เจ้าตัวนะฝ่ายหญิงนะร้องไห้พูดอะไรไม่ออกเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องหันไปถามฝ่ายชายเทพนภา
เทพนภาหันกลับไปถามแฟน

โอ้โห คือปัดเหมือนทั้งไม่รู้เรื่องเลย

ผู้หญิงถ้าได้ยินตอนนั้นนะผมว่าเขาอาจจะพูดสวนกลับไปถ้าเขาไม่ร้องนะ
ก็เมาเอามาจากนั่นแหละ
แต่เขาร้องไห้ไงก็เลยพูดอะไรไม่ได้
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นภายในบ้าน
ไปเจอยาบ้าอีกหกร้อยสิบสองเมตร

ไม่ต้องถามใครแล้วนะไม่ต้องถามอ้วนแล้วนะ

ส่วนนางสาวอุเรรัตน์ตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามปกปิดหลักฐานปกปิดของกลาง
กลายเป็นผู้ต้องหาแต่ว่าแตกต่างกันในเรื่องของคดี
รวมสามคนเลยละกันทั้งพี่ชายทั้งตัวนายเทพนภาแล้วก็นางสาวอุไรรัตน์นะคะ

ของกลางสรุปแล้วรวมไปรวมมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะคุณค่ะ
วางเรียงเป็นแถวอย่างนี้คุณสุพัสราดูดิ

ขยายผลจับกุมผู้เสพได้อีกสี่ค่ะ
ส่วนการสอบสวนเบื้องต้นในเทพนภา
สรุปสุดท้ายก็ต้องซัดทอด
เอามาจำหน่ายให้กับลูกค้าในพื้นที่
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเท่านี้ไม่พอหรอก

ใช่เดี๋ยวช่วงนี้มีข่าวยาบ้าแพร่สะพัดอีกแล้วนะ แล้วมันเป็นที่น่าเศร้ามากคือเท่าที่ทราบมาเนี่ยนะ
คือราคายาบ้ามันถูกลงมันแปลว่าไงขายง่ายมาก

อันตรายมากดังนั้นเนี่ยคืออย่าได้ยุ่งเกี่ยวเลยนะทั้งคนขายคนเสพอย่าได้ยุ่งเกี่ยวก็ต้องสอดส่องดูแลลูกหลานให้ดีกันด้วยนะคะ
มาเรื่องนี้บ้างครับเรื่องรักใคร่ยิ่งถ้ารักมากใคร่มากก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เอาดูไปเนี่ยขออนุญาตนะเบลอภาพไว้แล้วกันคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวมันจะออกอากาศไม่ได้ อย่างที่เห็นฮะชายชาวต่างชาติ
กับหญิงไทยนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหน
เล่นมาฟีเจอร์ลิ่งกันตรงนี้เลยฮะ โอ้โห เนี่ยฮะไม่แค
สายตาใครเราต้องเซ็นเซอร์ตัวแดงเอาไว้เลยนะขออนุญาตปกปิดเอาไว้ละกัน
แล้วเล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงไหนตรงนี้ฮะมันอยู่ใกล้ใกล้กับสี่แยกไฟแดง
สายสามตัดพัทยากลางหรือว่าแยกชุมสายเมืองพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ในคลิปจะเห็นนะฮะเป็นผู้ชายชาวต่างชาติผิวขาวผมสีทองสูงประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร
อายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีส่วนฝ่ายหญิงรูปร่างเล็กนะฮะสูงประมาณสักร้อยหกสิบเซนติเมตร
เนี่ยกำลังฟีดเลย ฟีเจอร์ลิ่งอย่างแรงสูงเพราะว่าอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูง
ไม่ได้กลัวช็อตเลย โอ้ตายตายตายตายเรียกได้ว่าไม่แคร์สายตาใคร
ใครที่ผ่านไปสัญจรไปมาก็ตกอกตกใจว่าคู่นี้เขาทำอะไรกันอยู่นะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเลยเมื่อเห็นคลิปนี้แล้วก็พบว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยนะฮะ
ที่เขามีการแสดงสดเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างตกอยู่ตรงนั้น
แว่นตากับ เงินเหรียญค่ะ โอ้ คือเขาลืมไว้หรือยังไง เออ สามบาท
เราก็ไม่ชัวร์ว่ามันของใครด้วยไง
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านค้าใกล้กับจุดเกิดเหตุนะฮะ
ก็จะเห็นตามภาพนะฮะก็ว่าจะมีชายชาวต่างชาติเดินไปหาผู้หญิง
ในลักษณะนะผู้ชายชาวต่างชาติก็น่าจะมีความแบบเมานิดนึง
ที่นั่งอยู่หลังตู้ปรายศนีย์ตรงนั้น
จากนั้นทั้งคู่มีการเจรจา
เจรจานั่นแหละคุยกันอยู่นิดนึง
คุยกันไปคุยกันมา เออ นั่งคุยกัน
สักพักหนึ่งครับ ไม่คุยแล้ว โอ้โห ชวนมาร้องเพลง ค่ะ ทำไมอะ

เออดูเอ็ด
เธอเป็นฉันไม่ต้องรู้จักฉันและไม่ต้องรู้จักเธอ
ไม่ต้องให้รู้หรอกว่ารักของเรานั้นคบกันแบบไหน
โอ้โหมากันแบบนี้เลยฮะ
แล้วคนที่ถ่ายคลิปก็คือคุณบุญชินอ่อนถาวร
ถามว่าถ่ายไว้ทำไมถ่ายเพื่อไปแจ้งความนะ

แต่นี่เขาถ่ายจากกล้องวงจรปิดอีกทีไหม
ถูกต้องฮะแล้วเอาไอ้ภาพนี้ไปให้กับคุณตำรวจดูหน่อย
ว่ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
พอตำรวจเขาเห็นเขาก็ต้องไปรีบจัดการ
เพราะว่ามันเสื่อมเสียกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไงครับคุณผู้ชมครับ
และจากที่เห็นนะโอ้โหพอทำการร้องเพลงหมดแล้วหนึ่งบทเพลง

สุดท้ายต่างคนต่างไม่รู้จักต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไป

เพลงจบแล้ว ร้องเพลงเดียว ถ้าอยากร้องต่อต้องหยอดเหรียญต่อ อ๋อเพลงจบแล้ว อ่า

นี่ครับล่าสุดภูมิกับสพเมืองพัทยาฮะ

แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดในบริเวณนั้น
เพื่อที่จะเชิญตัวทั้งสองมาทำการสอบสวนและดำเนินคดีตามขั้นตอนทางกฎหมาย
คือพฤติกรรมแบบนี้มันผิดอยู่แล้ว

ถูกต้องครับคุณชีสาและน่าจะมีอีกมากมายที่มันน่าจะผิด

แล้วมันน่าจะมีอีกหลายข้อกฎหมายที่สามารถเอาผิดได้

เพราะถ้าไม่ทำให้เด็ดขาดมันก็อาจจะมีแบบนี้อีก
เดี๋ยวก็ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอตามแถวที่ต่าง

เพราะว่าเป็นเรื่องราวของคนหล่อนยาค่ะ

ไปบ้านเพื่อนไปหาคุณแม่ของคนคนหนึ่งเนี่ย

เหตุการณ์แบบนี้ค่ะ แม่ไม่มีตังค์
บอกกันหาไปเล่นไพ่ แม่ประจำที่ไหนแม่ไปดูเขาเล่น เบียร์จะเข้ามา
แม่มีตังค์ที่ไหน เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว อย่ามาเลยนะเปียเขาถ่ายกล้องไว้นะ แม่ไม่มีตังค์น้องไม่เรียนช้าแม่ไม่มีเลย แล้วยังไงอะ

อ้าวแล้วก็ไม่ใช่
รู้ป่ะนะว่าผมเป็นใครเนี่ย

เดี๋ยวมึงเจอกูมึงแจ้งความมาเลย

เบียร์จะมาเผาบ้านคนอื่นเขาได้ยังไง
แบบนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวค่ะคือหนุ่มคนนี้มาที่บ้านหลังนึง
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะคะใกล้ระแวกบ้านเขา
ซึ่งรู้จักกับผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิปคลิปนี้ลูกสาวเขาถ่ายเอาไว้ค่ะครับ
แคปชั่นบอกว่าผู้ชายคนนี้หลอนกัญชาชอบจะเข้ามาขอเงินแม่เขานี่แหละ
นะพอไม่ได้ก็โวยวายโวยวายยังไงเนี่ยเห็นขวดเบียร์ไหมคะ
วางอยู่สองขวดพอแม่บอกแม่ก็ไม่มีเงินเงินจะให้น้องไปโรงเรียนยังไม่มี
เขาก็เลยโวยวายปลาขวดเบียร์ใส่บ้านคนอื่นเขาอะ
ยังจะมีหน้าไปถามว่ารู้จักไม่ได้ว่าผมเป็นใคร

แต่ตอนนี้เบียร์ไม่ปกติเบียร์ไม่โอเคเลยนะ
มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแบบนี้นี่คือไม่ไหวไม่ไหวรับไม่ได้เลยจริง

ทีนี้เบียร์บอกถ้าเบียร์ไม่ได้เงินเบียร์ก็จะเผาบ้าน

เบียก็หยิบสเปรย์สีสเปรย์เนี่ยมาพ่นเห็นเห็นลักษณะเมื่อกี้ไหมที่เขาพ่นสเปรย์แล้วเหมือนมีไฟ

เออชอบขู่กันแบบนี้ค่ะก็เลยเป็นความเดือดร้อนของเพื่อนบ้าน
แล้วยังมีการท้าให้ไปแจ้งความด้วยนะ

เออคือเพื่อนบ้านตอนนี้หวาดภาวะแล้วค่ะเพราะไม่รู้ว่าในเบียร์เนี่ยจะคุ้มคลั่งมาอีกเมื่อไหร่

จะบุกเข้ามาหาเรื่องอีกตอนไหน

นะคะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าในเบียร์ไปอยู่ไหนในโลกใบนี้

อยู่ที่ไหนของหมู่บ้านไหนคือไม่รู้ไง

ชาวเน็ตบอกเอ้าแบบนี้นี่คือเป็นบุคคลอันตรายแล้วนะคลั่งแล้วนะ

ทำยังไงตอนนี้ก็เลยจะต้องให้แต่ละบ้านป้องกันเอาเองแล้วกัน
คือล็อกบ้านให้ดีหากุญแจมาล็อกไว้อย่าให้หนุ่มเบียร์เข้ามาได้

แต่หลักใหญ่ใจความคือเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องจัดการให้ได้

หรือแม้แต่ญาติพี่น้องของในเบียร์ก็ต้องดูแล
ถ้าดูแลไม่ไหวก็ต้องส่งไปบำบัด
หรือถ้าเกิดความเสียหายก็ต้องดำเนินคดี

ซึ่งมันก็มีต้นเหตุมาจากยาเสพติดอีกแล้วครับท่าน

ทีนี้คุณผู้ชมช่วงนี้อากาศมันหนาวเย็น

แต่บางคนเนี่ยอ่านข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง

นะหนาวที่สุดในรอบสิบปี

ไปเช็คกันว่าจริงหรือมั่ว

วันนี้สาวพยากรพี่ดาวเล่าเองเลย

พี่ดาวว่ามา ดูข่าวดูข่าวที่เขาโพสต์ก่อน
เตือนเตรียมรับมือหนาวที่สุดในรอบสิบปี
ครอบคลุมทั้งประเทศ

กรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ออกมาบอกแล้วเห็นตัวแดงเมื่อกี้ไหม
ข่าวปลอม ปลอมนะ และข่าวจริงคือ ปลอมนะ
ในช่วงยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าธันวาคมนี้ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ยังไง
กำลังค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยตอนบน
และทะเลจีนใต้กำลังอ่อนลง
ถ้ากำลังอ่อนลงแสดงว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้น

มันก็จะไม่ค่อยหนาวแล้ว มันจะไม่ค่อยหนาว

วันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้ ใช่ ใช่
วันอุณหภูมิสูงขึ้นนิดหน่อยไม่หนาวมาก
แต่ช่วงเช้าก็ยังสัมผัสได้ถึงความเย็น
แต่ทีนี้ก่อนปีใหม่สามสิบธันวาคม

อ๋อเหรอ นี่อากาศแปรปรวน ใช่
แต่เวลาที่เขาบวกลบในช่วงนี้นะ
บวกลบไม่เกิน หนึ่งถึงสาม องศา

สลับกันไป สามถึงสี่ วันแบบนี้
แต่อย่างไรก็ตามตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว

ไม่ได้หมายความว่าจะหนาวถึงก็หนาวที่สุดในรอบสิบปีนะ

ถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานก็อาจจะเป็นเลขตัวเดียวได้
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นภาคอื่นก็เย็นยี่สิบองศา
ยอดดอยยอดภูก็จะหนาวหน่อยแต่ว่าน่าเป็นห่วงภาคใต้เหมือนกันนะพี่ดาวเนาะ ฝนตก
ฝนตกอยู่ ใช่ค่ะ ใช่ไหมยังมีมรสุมอยู่ โอ้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะ
แต่ถ้าเอาให้ดีนะเรื่องสภาพอากาศต้องดูรู้ก่อนร้อนหนาว

รวมถึงเช็คข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ด้วย

ช่วงนี้ร้อนเงินไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณมาแทรกข้างฉันก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
วเล่นมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
วิธีช่วยให้นอนง่าย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูตามวิธีนี้
ลองดูซิว่าจะช่วยให้นอนง่ายไหมครับ
ถ้านอนไม่หลับอย่างแรกเขาบอกว่า

คือไม่ใช่ว่าอยู่วันนี้คุณกลับไปออกกำลังกายเลยนะ
คือ ทำการออกกำลังกายให้เป็นประจำ เป็น ประจำ
ร่างกายมันจะจำได้ว่าเมื่อมีการออกกำลังกายแล้ว
เมื่อเหนื่อยแล้วได้เวลาพักฟื้น

มันจะทำให้ร่างกายของเรานั้นนอนง่ายมากขึ้น

อย่างที่สองถ้านอนไม่หลับนอนนิ่ง
มันยากนะ
เดี๋ยวนะเวลาคนนอนไม่หลับมักจะกลิ้งไปกลิ้งมาถูก

ก็ต้องหาท่าที่สบายใจที่สะดวกที่สุด

แต่ถ้ายังหลับไม่ได้ ไปต่อฮะข้อสามกรอกตา กรอกตาทำไง เอาที่กรอกน้ำมา กรอกตาไป ต่อ ทำไง อันนี้งง ยังไงคะ เอ้ยไม่ใช่
กรอกตาหมายถึงกรอกตาหมุน
หมุนตาเหมือนบริหารสายตา แบบว่ามองไปทางซ้ายขวาขึ้นลงอะไรลักษณะแบบเนี้ย
เขาบอกว่าอย่างนี้การกรอกตาเนี่ยไปมาช้าประมาณสักสามครั้ง
จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายรู้ตัวว่าถึงแล้วนะถึงเวลานอนแล้ว
อารมณ์เหมือนเป็นการเปิดสวิตช์ปิด สวิตช์นอนอะไรเงี้ยจริงเหรออย่างนี้ไหม
เหมือนเด็กไงเวลานอนปุ๊บแล้วมีดูโมบาย
น่าจะเป็นแบบนั้นลองนึกภาพว่าเวลาเราโฟกัสบางสิ่งบางอย่างแล้วก็หลับไปในตอนเด็กถูกไหม
อย่างที่สี่ถ้านอนไม่หลับก็ลุกออกจากเตียง แล้วไปหาไปหากิจกรรมทำไปดูนู่นดูนี่ ฮะ
ถ้าถามผมทำอะไรดีสมัย เด็กๆวิธีการนอนไม่หลับของผมก็คือไปอ่านหนังสือ อืม

หนังสือนี่ถือว่าเป็นยานอนหลับชั้นเลิศ
จริงผมลุกขึ้นไปอ่านหนังสือเลยนะแล้วผมเปิดได้ประมาณสักสองแผ่น
หลับครับ หลับจริงฮะ มันช่วยได้ฮะ
นี่เป็นวิธีของคุณ ทุกวันนี้เลยไม่อ่านหนังสือเลย ใช่

ค่ะไม่ใช่แค่ไม่อ่านหนังสือหรอกค่ะแค่เห็นตัวหนังสือแค่นี้ก็

ไปลองหาวิธีดูแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีวิธีส่วนตัวนะ
ลองบอกเรามาบ้างก็ได้นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดว่าการนอนไม่หลับ ค่ะ
คุณผู้ชมมันมีผลต่อสุขภาพมากจริง สุดท้ายเลยไปหา
พบแพทย์เถอะค่ะคุณหมอจะมีวิธีอาจจะมีอาหารเสริม
หรือยาหรือฮอร์โมนบางอย่างให้เราทาน
ก็ลองหาวิธีใดก็แล้วแต่ให้ตัวเองได้หลับพักผ่อน

ส่วนคนนี้ ไม่ใช่ตั้งใจไม่นอน นอนน้อยแต่นอนนะ คุณรู้ได้ไง
เคยเห็น บ้านเขาอยู่ใกล้กัน ก็เห็นตลอดว่าใครไปเข้าออกยังไงบ้าง เคยเอาแล้ว
เอาเรื่องนี้มาฝากกันบ้างสำหรับใครที่มีลูกที่อยู่ในวัยรุ่นนะคะ
แล้วต้องเดินทางคนเดียวอยากจะให้ระวังเพราะว่าน้องอายุสิบสองปีคนนี้
ถูกคนขับรถตู้เนี่ยข่มขืนแต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นยังไงเดี๋ยวฟังเรื่องนี้กันค่ะ
มันก็สลดหดหูใจเหมือนกันนะคะแต่ก็เอาล่ะลองฟังดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายคนนี้ชื่อนายแดนไพรอินทพันธ์อายุห้าสิบปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดชุมพรนะคะถูกตำรวจภูธรเมืองชุมพรเนี่ย
ตามจับกลุ่มได้ที่ร้านสนุกเกอร์แห่งหนึ่งแล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่โรงพักนะคะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะนายแดนไพรใช้มีดบังคับขืนใจเด็กหญิงอายุสิบสองปี
เป็นน้องนักเรียนชั้นปหกเองอะ ปหกเนี่ยนะ
แล้วคุณหมอเนี่ยนะคะได้ตรวจร่างกายน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะ
พบว่าอวัยวะเพศฉีกขาด พอมีหลักฐานแบบนี้ตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็ตามจับกลุ่มได้พร้อมกับอาวุธแล้วก็รถที่ใช้เกาะเหตุด้วย
เล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่านายแดนไพรเนี่ยมีอาชีพขับรถรับส่งนักเรียน
ถามเลยถามตรงนายแดนไพรข่มขืนน้องจริงไหมนายแดนไพรบอกทำจริง
แต่เขามีเหตุผลว่าเด็กเนี่ยยั่วยวนหลายครั้งจนทนไม่ไหว

เขาบอกอย่างนั้นว่าเด็กมันอยู่อะไรล้วมตัวไปหน่อย

แล้วคุณไปพูดอย่างนี้ผมว่าเอาจริงมันไม่ได้รู้สึกสลดอะไรเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิเออคือเราก็ต้องไปถามน้องเขาอีกทีเหมือนกันนะว่าน้องเนี่ยค่ะ
อยู่ในเหตุการณ์นั้นพูดอะไรบ้าง
บางทีการน้องเขาพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่ายั่วยวน

คือนายแดนไพรบอกว่าน้องเขาเหมือนกับว่าให้ข้อเสนอน่ะ
เหมือนกับว่านายแดนไพรให้อะไรน้องสักอย่าง
น้องก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นพี่อยากทำอะไรก็ทำได้เลย
เออเนี่ยช่วงสัมภาษณ์ช่วงสอบสวนเนี่ย
แต่นั่นคือสิ่งที่ผู้ต้องหาเป็นคนพูดนะ

ก็เลยเกิดการมีเพศสัมพันธ์มาหลายครั้งหลายเดือน

มีดเนี่ยนะคะเป็นมีดที่นายแดนไพรใช้ข่มขู่น้อง

เขายั่วยวนคุณจะต้องใช้มีดไปข่มขู่เขาทำไมล่ะ
แค่ฟังแค่นี้มันก็รู้แล้วมันขัดแย้ง

แล้วถามว่าไปจอดที่ไหนไปแอบที่มืดไหม

แล้วหลัก ฐานบางอย่าง เนี่ย สำคัญมากคุณชิสา ซึ่ง โอ้ โห

ซึ่งก็เป็นคลิปกับน้องเด็กผู้หญิงนั่นแหละ

แปลว่าหลักฐานทั้งขึ้นทั้งร่องแบบนี้ก็
ต้องโดนตำรวจดำเนินคดีนะคะ
นายดันไพรก็ฝากขอโทษผู้ปกครองของเด็ก

อันนี้ก็คือเป็นมุมที่เขาอยากพูด

ฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมคงมีคำตอบเป็นของตัวเอง
ตอนนี้นายดันไพรก็ถูกตำรวจนำตัวไป

ที่มีลูกเด็กผู้หญิง
จะต้องเดินทางด้วยรถตู้

เพราะว่าช่วงนี้หลายคนเตรียมจะเดินทางแล้ว
คำว่าอุบัติเหตุบางทีไม่ได้เกิดจากเรา

เขาเบรกตามรถคันหลังชนเลยค่ะ

เขาก็ขับตามกันมาเลนขวาสุด

แต่ก็มาเจอกับอุบัติเหตุ

ตัวเขาเองตอนที่เบรกเนี่ย

ตัวเขาก็เปิดไฟฉุกเฉินเหมือนกัน

ภาพความเสียหายของรถเนี่ยนะคะ

ท้ายรถถูกชนยุบเลย

ด้านหน้าก็พังยุบเหมือนกัน

อย่าไปกองอยู่ที่เลนขวาอย่างเดียว

เราไปเพิ่มพลังด้วยการหารับประทาน

ในช่วงสะบัดรอบกรุง
ว้าว

ยืนกินอยู่ห้างซีคอนบังแคร์นะคะ
ตรงนี้คุณยายตั้ง ร้านอยู่ หลังป้าย รถเมล์ผม ก็อยากจะรู้ ว่าเด็ด จริงไหมไปถึง

แบบเปรี้ยวกับแบบหวานค่ะ

เนี่ยค่ะลูกชิ้นปิ้งแบบนี้ทานง่ายเนอะ

กินเข้าไปก็เพิดเพลินกับน้ำเก๊กหวยเย็น

เออ เอาเอาไป

นิ้วโป้ผมเนี่ยโอ้โหเหนียวเลยฮะ

อยากไปให้น้ำจิ้มหยดใส่นิ้วโป้งนะคะ
ทาโกะค่ะ ดูน้ำจิ้มสิ มันฟินตรงนี้แหละ อ่าทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะ ครับ น่ากินนะ น่าอร่อยสุดเลย
ไปดูไปมีรอยยิ้มกันสักนิดหนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่ง
ไม่ทราบว่าเป็นคุณแม่รายนี้หรือเปล่า คุณแม่รายนี้บอกว่าแหมน้อยใจ ทำไมคะคุณแม่
จริงเลยแทบจะไม่ใช่แม่แล้วนี่เป็นอะไรกันเนี่ยลูกสามคนหายหมดเลยค่ะ
ไปติดตามในช่วง สะกิดยิ้ม สะกิด ยิ้ม สะกิดยิ้ม มีลูกสามคน อันนี้คนเล็ก รักปู่มากตอนแรกก็นั่งข้างดีๆนี่แหละรำคาญ
ส่วนไอ้นี่ลูกคนกลางหลานยายวันนี้ยายไม่มาไม่มีใครนั่งข้างมัน

อันนี้ลูกคนเล็กค่ะเป็นผู้หญิง
ติดคุณปู่มาก ตอนแรก หลานปู่
ข้างคุณแม่หลังกระแสกระแสไปนั่งข้างคุณปู่

ปู่เขาก็ต้องรักหลานสาวอย่างนี้แหละเอาจริง
ส่วนคุณย่าก็ต้องหลานชาย
ใช่คนโตอันนี้คนโตค่ะ
แทบจะสิงย่าอยู่แล้ว

นั่งตักแบบนี้ไม่ยอมไปไหนเลย

คนกลางจริงเป็นหลานใหญ่

แต่เขาก็โอเคนะกินเองได้ไม่ต้องมีใครป้อนนะ

แต่จริงเหมือนที่พี่ดาวถามดิฉันตอนแรก

ลูกสาวคนโตนี่หลานตา
ลูกชายคนเล็กนี่หลานย่า

นี่เหมือนคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย
เผื่อจะได้เป็นของคุณแม่จริงว่าอย่างนั้น

ดูคุณแม่นะคะ ช่องแพรงไงเจ้าของร้านชาค่ะ เอ้ยชื่อยาวมากเลย TikTok ใช่
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยพี่น้องเขาเล่นกันดูซิว่าจะเล่นกันน่ารักขนาดไหนครับ
เล่นกันไปหนูเอ้ยถ้าเล่นอย่างนี้ทุกวันวันละ สามสี่ ชั่วโมง ไส้เลื่อนครับ ยังไง
กระโดดกระโดดกระโดดกันอย่างนี้เหรอ แต่เด็กเขาก็อย่างนี้แหละ

แต่คนหน้าไม่ใส่นะคะคุณ
เดี๋ยวโตกว่านี้หน่อยเดี๋ยวหามาให้ใส่
เด็กเขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละครับยังไงขอบคุณภาพความน่ารักนี้ด้วยนะฮะ
ไปดูเบื้องหลังชุมชนต้องแชร์ยังมีอีกเยอะ เมื่อวานไม่พอ ขอวันนี้อีกสักหนึ่งวันละกันนะคะ ค่ะ อืม
เพราะว่ามีหลายซีนมากที่เป็นออฟซีน
ให้คุณผู้ชมดูเบื้องหลัง
แต่วันนี้มีหลายที่มีหลายซีนเลยนะคะ

คู่กัดสะบัดข่าว
มาค่ะ รอเลยเหรอ
รออ๋อนี่คือท่าช่วงที่ชื่อว่า
ชุมชนต้องแชร์

บาท สิบบาท หนึ่งบาทก็มี
ที่มันหล่นเรียราดนี่แหละเก็บมา

ที่ต้องพาดกระดานแล้วก็ไปหาหอย

ไปคุยกับคุณป้าซึ่งเป็นเจ้าของ ไม่ใช่แพร่หอยสิ
คือคุณป้าจะต้องเอาหอยมาตากแห้ง
และจะต้องเล่นมุกกับคุณป้าเกี่ยวกับดั้งคำว่าดั้งเดิม
ดั้งเดิม อ๋อดั้งเดิมมุกดั้งเดิม
ก็คือดั้งไม่ศัลยกรรมนัดกับคุณป้าแล้ว
แต่ทีนี้คุณป้าสำเร็จไหมไปดูค่ะ
คุณป้าเนี่ยเป็นเจ้าดั้งไม่สัญญกรรมนะคะ
ป้าต้องเฮ เฮ่นะ เป็น
ชอบครับ ห้าสี่สามสอง คุณผู้ชมคะ

เป็นเจ้าดั้งไม่ศัลยกรรมนะคะ

เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเบื้องหลังคือมีการเตรียมกันแบบนี้
แต่ก็คือดูมีความเป็นธรรมชาติมากเลย

คุยกับคุณป้า คุย กับคุณลุง ค่ะ

ท่านพยายามจะให้ความร่วมมือนะ
แต่ว่าด้วยความที่ท่านอาจจะไม่ชินเรื่องการแสดง
แล้วก็อาจจะสงสัยในพฤติกรรมของดิฉันบ้าง

นี่คือที่จังหวัดเพชรชบุรี

ชอบจะให้บรรดาแม่ป้าเนี่ย
บอกว่าดิฉันทำกับข้าวไม่อร่อย
ฉันก็เลยงงมากเลยว่าสรุปแล้วดิฉันทำอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ
แต่ว่ามุกที่มาที่ทำให้ฉันงงเนี่ยมุกอะไรไปดูค่ะ
แล้วแม่บอกว่าชิมเสร็จนะ ดาวลุงงี้แม่ทำเองดีกว่าลูก เออ
อ่าอีกรอบแม่ อีกรอบแม่ ตามนัดนะแม่มาตามนัดนะ
เป็นไงคะเป็นไงคะแม่เป็นไงเป็นไง อืมดาวลุงนี่แม่ทำเองดีกว่านะ
ยกชุด เตี้ยวดัง
อันนี้ดิฉันก็ชอบ ก็โอเคนี่นะ
แต่เรื่องของเรื่องยังไง ดิฉันไม่แน่ดิฉันก็ทำเต็มที่
แต่โปรดิวเซอร์ชอบชอบให้เนี่ยบรรดาป้าป้าแม่แม่อาอาเนี่ย
บอกว่าที่ฉันทำกับข้าวไม่อร่อย แต่จริงๆน่าจะอร่อยนะ
ดูจากท่าทางของคุณแม่แล้วเนี่ยเขากินเข้าไปแล้วเนี่ย
รสชาติน่าจะโอเค แต่พอจะให้บอกว่าเอ้ยลุงงี้แม่ทำเองดีกว่าเนี่ย
เขาทำไม่ได้ไงด้วยความที่ว่ารสชาติมันโอเค
ก็เหมือนไปฝืนความรู้สึกเขา อาหารของดิฉันนี่มีคอนเซ็ปต์นะคะ
ยังไง กินสามวันสวดอภิษฐรรมสามคืนค่ะ
เพราะว่าต้องเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านเพราะมันอร่อยมาก
ข่าวว่าคนกินตายคนคายรอด
โอ้โห สรุปว่าพี่ดาวทำข้าวอร่อยนะ ได้ได้ได้
เอาเป็นว่าคิดว่าตัวเองทำกับข้าวอร่อยละกัน
อันนี้คือมุกมุกทั้งนั้นแหละที่บอกว่าไม่อร่อยมุกทั้งนั้นแหละ
เอาทีนี้ไปอีกยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม
แต่ทีนี้นะคะเป็นมุกของคุณป้าขา อืม
อาหารเนี่ยจะต้องมีรสชาติอะไรบ้างไปฟังคำตอบค่ะ หมดนะหมดนะ
คะสูตรดั้งเดิมที่บอกว่าเป็นของคนที่เนี่ย
รสชาติมันต้องเป็นยังไง อ๋อสามรสเปรี้ยวหวานเค็ม แม่อย่าเพิ่งพูด
สามรส ลูก อะ มันมี สามรสลูกเออ เออ มาแล้ว อ่าไม่ไม่
สูตรดั้งเดิมของที่นี่รสชาติมันต้องเป็นยังไงคะ
มีสามรถจ้ะ เอ๊ะกระบะมอเตอร์ไซค์ สามล้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะตามรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็ม อ๋อ
แม่คะสูตรดั้งเดิมที่นี่มุกรถภาษณะก็มา
เฮ้ยอันนี้ให้กี่บาทอันนี้ให้กี่บาท ปวดหัวแทนคุณป้าเขานะ
เออก็โปรดิวเซอร์ไงโปรดิวเซอร์ใหญ่เขาจัดให้ โปรดิวเซอร์โจโจ้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ดิฉันให้สามบาท สามบาท มีมีแพงกว่านี้ไหม
ห้าบาทห้าบาทอ้าวทีนี้นะคะก็ การลงพื้นที่เนี่ย
เราก็มีการเตรียมความพร้อมเขียนสคริปต์ไประดับหนึ่ง
แต่พอลงพื้นที่หน้างานเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนสคริปต์ให้ใส่ความตลกเข้าไป
หรือว่าคิดอะไรได้ตอนนั้นก็ทำเลยก็มี ก็เลย โอ้โห

เดี๋ยวปีหน้าได้ดูยิ่งใหญ่ตะกาตากว่านี้แน่
แน่นอนค่ะ เบื้องหลังยังขนาดนี้เนอะ
เดี๋ยวจะมีดอลลี่มีเครนมี

เยอะนี่หมายถึงอุปกรณ์

บอกเลยว่าช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดจริงเพราะอะไร
เขาบอกว่าแค่ได้เห็นหน้าก็อารมณ์เปลี่ยน
ถามว่าอารมณ์เปลี่ยนแบบไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เอาล่ะถ้าได้เห็นสาวสวยกลุ่มนี้แล้วก็บอกเลยว่าชอบชอบ เยี่ยวผู้สาว

อยู่คนเดียวไม่ชอบอยู่กับใคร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

เขาจะได้รับรางวัลไงเพราะว่า กลุ่มไหนแก๊งไหนอ๋อ

ก็เนี่ยแก๊งเนี่ยกะจะเป็นซานตี้
คุณดูแล้วกันว่าเป็นซันตี้ไหม
โอ้โหดูเป็นซาตานนะ
ท้ายวันนี้นะคะกับภาพความบันเทิงของเหล่านางรำ
เขาบอกว่าจะเต็มคาราเบลกันเลยค่ะ

ชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้
สบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์